กลับมาดูเรื่องของโชคลาภกันอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อกี้ให้พักไปแป๊บนึงดูข่าวก่อน
มาดูกันต่อไปวัดทรงเสวยครับคุณผู้ชมที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธฮะ
เมื่อเย็นวานนี้นะครับมีพิธีบวงสวงรูปปั้นไอ้ส้มฉุนยืนดูดนิ้ว
ไม่สวมเสื้อผ้าสูงสามเมตรทีเดียวครับ
ที่มีผู้สัทธามาสร้างถวายวัดจึงระดมความคิดนะฮะ
หาสิ่งของคู่กายให้ไอ้ส้มฉุนนะครับให้ได้ขนาดสมส่วนกัน
ได้มาก็คือย่ามยักษ์นะครับสีแดงยาวกว่าสองเมตรฮะ
โดยให้ชื่อว่าย่ามยักษ์ดูดทรัพย์ครับ ลงอันนี้ครับนะฮะ
ย่ามยักษ์ดูดทรัพย์นะครับสีแดงทีเดียว
มีการลงอัคระเลขยันไว้ที่ย่ามด้วยเพื่อความเข้มขลังและก็เป็นสิริมงคล
โดยอาจารย์เขียนคำว่ารวยหนึ่งหกแปดลงบนย่ามนะครับ
เมื่อนำไปคล้องไหล่ไอ้ส้มฉุนแล้วเนี่ยบรรดาเซียนตัวเลขก็กรูกันเข้าไปถ่ายรูป
เอาเลขไปเสี่ยงโชคต่อนะครับเพราะว่าไอ้ส้มฉุนทำสถิติ
ให้โชคมาแล้วกว่าสามสิบงวดนะครับ ค่ะโอ้โหส้มฉุนใช่ไหมส้มฉุนกับไอ้ไข่ใครมาแรงกว่ากัน
พาไปที่นี่ค่ะวัดท่าเคราะห์ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ชาวบ้านเข้าไปขอพรขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่ที่มีการแกะสลักจากต้นไม้ คือต้นคูณ
สูงหนึ่งเมตรนะคะมีการบรรจุหุ่นไอ้ไข่จากจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าไปในไอ้ไข่ไม้คูณด้วยนะคะ
ชาวบ้านขอโชคลาภกันมาหลายงวดแล้วแล้วก็จะบอกว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้โชคดี
เขาจ้างลิเกมาแสดงแก้บนนะคะก่อนการแสดงเนี่ยมีการร่ายรำร่ายรำถวายมือต่อหน้าไอ้ไข่
เนี่ยแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นนางเอกลิเกก็ไปจุดประทัดหนึ่งพันนัด
เพื่อนำเลขหางประทัดที่ได้ไปเสี่ยงโชค
เลขหางประทัดเหล่านั้นก็คือเนี่ยค่ะชัดสักขนาดนี้ไม่ต้องบอกละมั้ง
เก้าโมงเช้าวันนี้นะคะก็จะมีพิธีบวงสวงใหญ่ไอ้ไข่วัดท่าเคราะห์อีกด้วยค่ะ
คือคักไม่แพ้กันกับที่อื่นหรอกนะครับก็มีชาวบ้านไปกราบไหว้ขอพร
เจ้าแม่ตะเคียนคู่แฝดก็คือเจ้าแม่สบายแพร่กับเจ้าแม่สบายพร
ก็หุ่นของเจ้าแม่ถูกเปลี่ยนให้สวมชุดแดงแรงฤทธิ์แล้ว
รับปีใหม่กันจะได้ให้โชคให้ลาบกันทั่วหน้า
ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าซูซี่อายุยี่สิบเก้าปี
เป็นคนงานในสำนักส่งที่พอจะว่างงานก็แวะเวียนมา
โรยแป้งถูถูต้นเจ้าแม่ตะเคียนสองต้นนี่แหละเพื่อขอโชคลาภเสมอ
แล้วเธอก็บอกว่าได้โชคจากเจ้าแม่ตะเคียนมาแล้วเนี่ยสามงวดติดแล้ว
ครั้งนี้มาถูอีกและเห็นชัดมาก
ชัดขนาดไหนเธอบอกว่าดิฉันจะไม่ขอกักไปฟังเสียงครับ
จะเห็นจะวันนั้นจะมาแก้บนจะแก้บนมาเห็นแหมห้าหนึ่งห้าแล้วก็
ซื้อแล้วนะซื้อละสามซอง แม่

ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
ผู้ศรัทธาจากเพชรบุรีโน่นแหละครับใช้เลิกวันพระแรมสิบสี่ข้ามเดือนอ้ายนะครับ
มาทำพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคครับ
โดยมีพ่อจ้ำคำชโนธเป็นผู้ทำพิธีให้จากนั้นก็จัดนางรำนะครับ
รำถวายพ่อปู่แม่ย่าเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยหลังจากเสร็จพิธีนะครับ
พุ่งตรงเข้าไปเลยครับที่ขันน้ำมนต์นะฮะ
กลายเป็นจุดดึงดูดความสนใจเพราะว่าไปส่องไปตีเลขไปหาโชคลาภกันครับ
ค่ะปิดท้ายไปดูเรื่องงูกันหน่อยงูจงอางโอ้โหที่บ้านหลังนี้แหละค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดทับสองหมู่ที่ห้าตะมนต์คลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
คุณเพิ่งไปมาใช่ไหมใช่ครับเจองูตัวนี้ไหม เอาเหรอ ไม่เจอ
งูตัวนี้อยู่ที่บ้านของคุณมุกดานะคะนามสกุลวันทวี
ช่วงประมาณสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองชาวบ้านช่วยกันจับงูจงอางตัวนี้ค่ะ
แล้วรออาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์มารับตัวไปนะคะพออาสามาถึงเห็นอะไรรู้ไหม
เห็นงูมันเหมือนว่าจะหิวน้ำเขาก็เลยเอาน้ำเนี่ยกรอกปากให้งูกิน
แล้วจับงูจงอางตัวนี้ใส่ถุงดำนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
นี่เห็นไหมกรอกน้ำใส่ปากงูแบบนี้ทีนี้งูจงอางตัวนี้
คุณผู้ชมไลน์มาถามแล้วยาวเท่าไหร่หนักเท่าไหร่
จัดให้เลยละกันนะคะยาว สามจุดหนึ่ง เมตรน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม
ชาวบ้านก็ต่างเชื่อว่างูตัวนี้มาให้โชคให้ลาบนะคะ
ทั้งบ้านเลขที่เอ่ยความยาวงูเอ่ยนะคะน้ำหนักงูเอ่ย
เขาบอกว่าเดี๋ยวสิบหกนี้ไม่ใช่สิ พรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้ รู้เรื่อง ค่ะ พรุ่งนี้แหละ รู้เรื่องรู้เรื่อง นะฮะ